ช่วงนี้มาดูสีสันในการเกณฑ์ทหารนะคะ
สำหรับการเกณฑ์ทหารก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มที่อยากเป็นและกลุ่มที่ไม่อยากเป็น

เล่ายังเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วใช่ไหม
มัครใจเป็นทหารอากาศ
เองไปเป็นทหารสังกัดของทหารอากาศ

คือผลัดหนึ่งเข้าหนึ่งพฤษภาคมนี้เลย
เขาไม่รอผัดสองเอาเริ่มเลย
ก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่อยากเป็น
ถ้าจับได้ใบแดงก็ดีใจเหมือนเบิ้ลปฐุมราช
เมื่อวานนี้ดีใจก้มลงกราบคุณพ่อคุณแม่นะคะ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาไม่ดีใจที่เขาได้ใบแดง

สุราธานีมีหนุ่มคนหนึ่งนะคะ

พอได้ใบแดงหน้าซีดเป็นไก่ต้ม

ทหารใช้กำลังทหารสามนาย

หลังจากที่ทราบว่าตัวเองจับได้ใบแดง

ไมค์เลยบอกว่าทหารบกผลัดหนึ่ง

ผู้บังคับกองพันธหารปืนใหญ่ที่ห้า
ประธานกรรมการการตรวจเลือกทหารกองเกิน
เข้ากองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อย

มอบให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีมานะคะ

ยิ้มอยู่ใจปุ้มป่อมนะ

การประกาศของคุณพี่ทหาร

แล้วก็สังเกตเห็นได้ชัดว่าเป็นสาวประเภทสอง
เพื่อนก็มาร่วมส่งเสียงเชียร์กันนะคะ
ก่อนที่จะทราบว่าทหารบกผลัด๑

สุดเป็นลมล้มพับทันทีที่ได้ยินคำนี้
เขายังไม่เป็นสาวประเภทสองมั้งคุณ
เขาเป็นแค่มีท่าทางติ้งนิดหน่อย

ต้องมีต้องมีเพศสภาพที่เป็นผู้หญิงแล้ว
ผมยาวมีหน้าอกหลายพื้นที่นะ

เขาก็ไป รายงานตัวตามปกตินี่แหละครับ
แล้วเขาบอกว่าถึงเขาไม่ได้เป็นทหาร
แต่เขาสามารถทำดีเพื่อชาติได้
ด้วยตัวของเขาเองด้วยความดีของเขาเอง